อันนี้เนี่ยมาดูเรื่องแม่และลูกคู่นี้หน่อยค่ะ
คือแม่บอกว่าลูกสาวแม่นะเป็นพนักงานอยู่ในโรงพยาบาล
แล้วปกติแปดโมงเช้าพอออกเวรก็ต้องกลับมาบ้านใช่ไหม
เช้าวันนี้ไม่มา ไม่มาไปไหน
นี่ค่ะแม่ตามไปที่กระท่อมภาพที่แม่เห็นตรงหน้าคือภาพนี้เลย

แล้วจังหวะที่จะให้ดูคือตอนที่เจ้าหน้าที่จะเอาร่างลูกสาว

ขอไปด้วยได้ไหม

แม่ใจจะขาดแล้วคว้าแขนตำรวจใหญ่เลย

ที่แม่จะได้อยู่ใกล้กับร่างลูกสาว

ภาพนี้นะหลายคนเห็นแล้วก็หดหูมาก
บอกว่าสงสารคุณแม่ อายุเยอะแล้วอะครับ

แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ไม่คิดไง
ว่าลูกจะอยู่ในสภาพที่เสียชีวิตแล้ว
ตอนที่แม่มาเจอที่ ตรงเหมือนกับกระท่อมปลายนานะคะ

ตำรวจเขาได้รับแจ้งตั้งแต่ตอนเช้านะ
ว่าเจอศพของนางสาวโฉมฉาย
เสียชีวิตอยู่ในกระท่อมปลายนา
ที่บ้านแคนน้อยอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกดค่ะ
ทีนี้นางสาวโฉมฉายเนี่ยนะคะแม่บอกว่าลูกทำงานเป็นพนักงานโรงพยาบาลในตัวอำเภอ
ปกติเวลาลูกสาวออกเวรแปดโมงเช้าปั๊บก็จะกลับเข้าบ้าน
แต่ว่าเมื่อวานนี้ลูกไม่กลับเข้าบ้านแม่น่ะตามหาชมชาย
ชมชายอยู่ไหนลูกติดต่อก็ติดต่อไม่ได้
พอมาถึงที่กระท่อมปลายนาคุณผู้ชม
แล้วเจอสภาพที่โฉมฉาย
คือนอนจมกองเลือดอยู่อะค่ะ
โดนตีด้วยของแข็งโดนตีที่หัวนะ
แล้วที่คอเนี่ยก็มีรอยเหมือนโดนสายกระเป๋ารัด

แล้วเจอเป็นท่อนไม้ยาวสักประมาณเมตรหนึ่ง
เป็นท่อนไม้เปื้อนเลือดนี่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ทีนี้ ทางกำนันตำบลเมืองจันทร์ค่ะ
กำนันสถิดาพรเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าโฉมฉายเนี่ยนะ เขามีปัญหากับสามีเก่าเขา
แล้วสองเดือนที่แล้วฝั่งสามีเก่าก็เพิ่งโดนดำเนินคดี
ข้อหากระทำชำราวลูกเลี้ยงคดีมันยังไม่จบเลย
แล้วก่อนจะเกิดเหตุโฉมฉายคงจะนัดกับอดีตสามีแหละ
เคลียร์ปัญหากันแล้วคงตกลงกันไม่ได้หรือเปล่า
อดีตสามีก็เลยทำร้ายจนโฉมฉายเสียชีวิตค่ะ ตอนนี้ผู้ชายคนนี้ก็อยู่ในการต้องคดีอยู่ คือเขาเคยกระทำคิดอยากจะกระทำชำเราลูกสาวของคนตายก่อน แล้วก็ เป็นพ่อเลี้ยงค่ะ แล้วก็เลยมีปัญหาเรื้อรังมา แล้วก็เท่าที่คุยกับเพื่อนร่วมงานเขาก็เรื่องปัญหาเรื่องเงินด้วยเรื่องเรื่องเหล่านี้ด้วย แล้วก็คดีตัวนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสิน แอ๋อเป็นเป็นพ่อเลี้ยงบ่ อืมล้วเขาก็ เลยมาทำทำตัวนี้ซ้ำอีก อ๋ออันนี้เขานอน
อดีตสามีก็เลยทำร้ายจนโฉมฉายเสียชีวิตค่ะ

คือเขียนข้อความเอาไว้ในโพสต์บอกว่าไม่อยากให้จบแบบนี้เลย
ชีวิตมันไม่ใช่ความจริงผมรับไม่ได้หรอกเสียใจและผมอายุขนาดนี้อย่าอยู่เลย
พอกันทีกับโลกใบนี้รักทุกคนช้าเร็วก็ปวดร้าวปิดคดีจบเสียที
ถูกผิดไม่มีใครฟังรักเหมือนลูกในไส้เอาอะไรมาตัดสิน
เมียก็ไม่ฟังแยกย้ายกันตายเถอะ
อันนี้คือโพสต์เมื่อวานนี้นะคะ
แล้วล่าสุดตำรวจรวบตัวพรเทพคนนี้ได้แล้ว
ตอนนั้นเขากำลังหนีไปบ้านญาติห่างจากจุดที่เกิดเหตุสักเก้ากิโลได้
นี่ค่ะกำลังคุมตัวนายพรเทพมาสอบปากคำ
แล้วก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะฉะนั้นวันนี้ตามข่าวนี้กันต่อด้วยนะคะ